เวลาเสพข่าวเนี่ยต้องเสพอย่างมีสติแล้วเวลาจะคอมเมนต์ก็ต้องดูสตางค์ด้วยค่ะ
อย่างข่าวของคุณตั๊กบงกฎคุณผู้ชมค่ะต้องทำให้ได้โมโหกันอีกแล้วนะคะ
อยู่เฉยไม่ได้จริงสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือตั๊กบงกฎค่ะ
คือมันมีเพจหนึ่งคุณผู้ชมเอารูปเธอแล้วก็สามีนี่นะคะ
เจ้าสัวบุญชัยเนี่ยเอาไปโพสต์ลงเพจในภาพนี้เลย
แล้วก็เขียนพาดหัวเอาไว้บอกว่าบ้านกลางป่า สองพัน ไร่สู้มาเพื่อตั๊ก